ไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะคะมีเหตุปล้นร้านทองอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นที่บิ๊กซีพระรามสี่คนเยอะนะตรงนั้นน่ะ
มีคนร้ายเป็นผู้ชายนะคะแต่ว่าสวมวิกเหมือนเป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะค่ะ
วิกเป็นผมม้าเขียนคิ้วหนาบุกเดี่ยวชิงทองกลางกรุงเลย
กวาดไปได้เนี่ยร่วมสี่ล้านบาทเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคนนี้เดินเข้าไป
เป็นผู้ชายรูปร่างประมาณอายุประมาณสามสิบห้าปีรูปร่างผอม
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
แล้วก็สวมวิกผมเดินไปที่ร้านทองออโรร่า
ทำทีเป็นบอกว่าเลือกทองสักพักหนึ่งค่ะวางถุงพลาสติกใส
ซึ่งข้างในมีถุงกระดาษสีน้ำตาลอยู่บนตู้กระจกจากนั้นล้วงหยิบปืนไม่ทราบขนาดออกมา
แล้วก็พูดบอกว่ามีปืนนะเอาทองมาพูดแค่นี้
สั่งให้พนักงานหญิงนำทองมาใส่ถุงผ้าทั้งหมดเนี่ยสี่ถาดด้วยกัน
รวมน้ำหนักแล้ว สองร้อยสิบห้า บาทค่ะ คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุแค่ สาม นาทีเท่านั้น
จากนั้นก็เดินอย่างเร็วหนีออกไปทางประตูด้านข้างที่ติดกับซอยสุขุมวิทยี่สิบหก
พอเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะตำรวจโรงพักทองหล่อนำกำลังลงพื้นที่เต็มอัตราเลยค่ะ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งในห้างแล้วก็บริเวณใกล้เคียงก็เห็นว่าคนร้ายเนี่ยนะ
เดินวนเวียนดูลาดเหลาก่อนลงมืออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาพร้อมสับ
ตำรวจส่วนหนึ่งได้ข้อมูลมาด้วยว่าคนร้ายเรียกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างไปส่ง
ก่อนตอนนี้กำลังออกตามหาตัวคนขี่จักรยานยนต์วินอยู่นะคะ ส่วนพนักงานหญิงในร้านทองก็เล่าบอกว่า
นอกจากคนร้ายจะสวมวิกผมหน้าม้ายาวประมาณสวมวิกแล้วก็ผมเนี่ยยาวประบ่าแล้วนะคะ
เขียนคิ้วหนาด้วยแล้วก็เหมือนกับใส่เสื้อยกทรงอยู่ข้างในให้เข้าใจว่าเป็นผู้หญิงอะค่ะ
หลังจากตำรวจควานหาตัวอยู่พักใหญ่ก็ไปเจอพี่วิน คนที่ไปส่งคนร้ายนี่แหละ
พี่วินคนนี้คือนายวิทวิทย์คงสินอายุยี่สิบหกปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาก็นั่งรอลูกค้าอยู่หน้าห้างอยู่อยู่ผู้ชายคนนี้ก็เดินมาแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้มีภาษาถิ่นอะไรจากนั้นเขาขึ้นมาซ้อนท้าย
ขี่รถไปส่งแค่สิบนาทีเองค่ะพอถึงจดหมายคนร้ายก็ยื่นแบงค์ร้อยมาให้
เขาก็ทอนเงินไปตามปกติไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่รู้ว่าคนนี้เป็นคนร้ายที่เพิ่งจะปล้นทองมา
รายงานข่าวล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้ตำรวจเจอภาพวงจรปิดที่เห็นว่าคนร้ายชิงทองเดินออกจากห้าง
แล้วก็วิ่งไปอีกห้างหนึ่งที่อยู่ด้านหลังระยะทางห่างกันประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตร
เพื่อเอารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ขี่หลบหนีไป ก็เลยกลับมาดูว่าเรื่องคำให้การของพี่วิน
ดูแล้วน่าจะจำผิดคนค่ะพี่วินนายวิทวิทย์คนนี้
น่าจะไม่ได้เป็นคนขี่รถไปส่งคนร้ายรายนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ได้ภาพวงจรปิดที่เห็นว่าเป็นคนร้ายแน่นอนแล้วตอนนี้เบาะแสก็เริ่มมาแล้วนะคะ
ตำรวจก็กำลังลงพื้นที่อย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีอยู่